เหมือนกับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องฮือฮาเหมือนกันเพราะว่าเป็นงานศพคาราโอเกะนะคะ
เขาบอกว่าที่ต้องมีคาราโอเกะอยู่ในงานศพเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นคำสั่งเสียของผู้ตาย
เป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเสียชีวิตด้วยมะเร็งลำไส้
สั่งเสียกับลูกหลานว่าคืนสุดท้ายเนี่ยให้มีคาราโอเกะเลยนะ
ให้มาร้องรำกันหน้าหีบศพแบบนี้แหละค่ะ

เออนี่แหละก็คือเขาเป็นคำสั่งเสียของผู้ตายไว้นะคะ
นี่เป็นบรรยากาศงานศพคืนสุดท้ายของนายสุชาติแก้วเกิดอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งลำไส้
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านแหละอยู่ที่ตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งตัวผู้ตายเนี่ยอดีตเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลช้างกลาง
เป็นคนมีอัธยาศัยดีมีน้ำใจนะคะ
ชอบช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็เป็นคนสนุกสนาน
ก็เลยเป็นที่รักของเพื่อนทั้งเพื่อนร่วมงานด้วยเพื่อนบ้านด้วย
งานศพคืนสุดท้ายเจ้าภาพก็เลยมีคาราโอเกะค่ะ
ให้ร้องรำทำเพลงกันแล้วก็เต้นกันหน้าหีบศพเลยนะคะ
ก็สร้างความแปลกใจให้กับแขกเรือที่เขาไม่รู้ความเป็นมาเป็นไป
พอไปสอบถามเจ้าภาพก็เลยทราบว่าคุณตาสุชาติสั่งเสียลูกหลานไว้
ถ้าตัวเองเสียชีวิตให้เอาคาราโอเกะมานะ
แล้วก็ร้องรำทำเพลงกันหน้าหีบศพเลย
ถือเป็นการส่งวิญญาณคุณตาขึ้นสู่สวรรค์ค่ะ
งานก็เลยออกมาเป็นแบบนี้มีทั้งเสียงเพลง
มีการเต้นรำโยกย้ายตามจังหวะ
ลูกหลานบางคนเนี่ยร้องนำไปด้วยน้ำตาซึมไปด้วยก็มี
บางคนเป็นลมแบบนี้เพราะว่ายังโศกเศร้าอยู่
เต้นไปก็เช็ดน้ำตากันไปด้วยเหมือนกันนะช่วยกันเช็ดน้ำตานะครับ
อยากทำตามคำสั่งเสียให้คุณตาเขาสบายนะคะ
ครับแล้วก็คงเป็นเพลงที่คุณตาท่านชอบด้วยนะครับ